ก็เลยจะพาไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวความอลังการของขบวนแห่สารหลักเมืองจำลอง
ของดีเมืองสมุทรสงคราม
นี่งานแบบนี้ชาวต่างชาติก็ชอบจ้า

ขบวนใหญ่มากนี่คืองานสืบสารประเพณีวัฒนธรรมลุ่มน้ำแม่กลองของดีเมืองสามน้ำ
และงานกาชาติจังหวัดสมุทรสงครามประจำปี
สิบหก นั่นเอง โบกมือ bye bye งานนี้นะคะได้อัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์และของดีแต่ละหน่วยงานมาจัดขบวนแห่เลย สาวงาม
ไฮไลท์สุดอลังการต้องยกให้กับขบวนแห่ที่อันเชิญสารหลักเมือง
สารหลักเมืองเลยเหรอ ผมเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลย แห่ศาลหลักเมืองมาเลยคุณ แต่
ว่าเป็นการทำสารหลักเมืองจำลอง คุณจะยกสาร
นั่นน่ะดิ เมื่อกี้ผมตกใจ แห่ไม่ได้นะคะ
เห็นรถเคลื่อนขบวนสวยงามขนาดนี้คุณผู้ชมสงสัยกันไหมว่า
คนขับรถเขามองทางเห็นหรือเปล่า

นะ ไม่เห็นนะครับ

ไม่เห็น ไม่เห็นค่ะ

มองไม่เห็นทางแบบนี้เดี๋ยวไปดู
ไปเฉลยดิว่าเขาเนี่ยขับยังไงคะ

ตรงเลยตรงเลยคืนคืนค่อยๆคืนค่อยๆคืน

ไปเลย ตรงไปตรงไปตรงไปตรงไป มา

ยาวยาว ทำอะไรอะ

บอกคนในรถครับ ทำไมครับมองไม่เห็นเหรอ?
มองไม่เห็นเลยครับ

ก็จะต้องมีคนบอกทางว่าเอาตรงไปตรงไป

ตรงไปสุดยอดค่ะพี่ค่ะ

ได้ทั้งความสมัครสมานสามัคคี ยาวไป

ไปยาวออกแม่น้ำไป
ใช่นะคะก็สนุกสนานกันไปแหละ
แล้วนักท่องเที่ยวอย่างที่บอกเขาก็ชอบนะ

ด้วยคาดว่างานกาชาติและของดี
แม่กลองครั้งนี้จะสร้างงาน

และยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดสมุทรสงคราม
ด้วยคุณดูกิจกรรมเขาดิ

มีอีกเยอะแยะมากมายแวะเวียนไปกันได้นะคะ

ของอร่อยเยอะค่ะ